มาดูความเคลื่อนไหวในเรื่องของตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะครับ
การที่ปิดไปเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับมันบ่งบอกถึงอะไรกันบ้าง
เป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่านะครับว่านักลงทุนนั้นควรจะถือหุ้นยาว
ดหุ้นเอากำไรแค่ช่วงสั้นนะครับ วันนี้มาคุยกันสักหน่อยกับคุณสินธนันท์บุญยอดนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสาขาบัวหลวง Investment Station นะครับมากับคุณธนรัตน์อิสระกุลครับผู้จัดการสายงานวิจัยจาก
วันนี้ก็มาติดตามสถานการณ์เรื่องการลงทุนทั่วโลกกัน นะครับ ครับ
เมื่อวานตลาดหุ้นไทยนี่รู้สึกว่าไม่พักเลยนะ
สูงสุดใหม่แล้วนะ ถูก ต้องครับสูงสุดใหม่เลย นะครับ
เกือบแสนล้านทีเดียว เกือบแสนล้านนะครับ
ทำจุดสูงสุดระหว่างวันนี้รู้สึกว่าทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ หรือยังพี่ เกื
เกือบเลย ใช่แต่ก็ เกือบเกือบ นะครับมองเป้าเนี่ยปีนี้
เนี่ยตลาดหุ้นไทยอาจจะไปได้ถึงขนาดไหนพี่เอก
แน่นอนครับ ในแง่ของตลาดหุ้นเองนะครับ
ต้องถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีสุดนะฮะ
ตั้งแต่เปิดตลาดมาเนี่ยนะครับต้นปีมาเนี่ยนะครับ
ก็ยังมองว่าครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับน่าจับตานะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ย

ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีเขาเรียกว่าสไลด์มาฝากท่านผู้ชมใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ถือว่าปิดทำจุดค่อนข้างสูงสุดทีเดียว
ใช่ ครับ เยอะ แล้วvolume trade ก็ค่อนข้างเยอะมาก เหมือนกัน

แต่ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ดูแล้วไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก
วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆเกือบหมดเลย ครับ
เช้านี้ก็ตลาดหุ้นทั่วโลกนี่ดูแล้วพี่เอกเขาดูอึนๆกันหรือเปล่า
ดูนิ่งๆกันอีกแล้วหลังจากที่ตลาดเขาปรับตัวค่อนข้างสูงกันทีเดียวนะครับ ทั่วโลกใช่ครับ
ใช่ครับนะฮะก็ถือว่าในแง่ของตัวราคาน้ำมันดิบนะ
เมื่อเช้าลองดูเนี่ยนะครับราคาน้ำมันดิบตอนนี้เนี่ยครับขึ้นเรื่อยๆเลย
นะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็เรียกว่าทำสูงสุดใหม่ด้วย
ทำจุดสูงสุดใหม่ด้วย ใช่นะครับ ถ้าดูจากราคาน้ำมันดิบ

ราคาน้ำมันเนี่ยสองสามปีก่อนเนี่ยลงลงไปอยู่ประมาณ สามสิบ เหรียญ อืม
ตอนนี้นี่ปีที่แล้วที่ปรับขึ้นมาอยู่แถวประมาณ ห้าสิบ กว่าเหรียญ
วิ่งอยู่ ห้าสิบหกสิบ เหรียญ ปีนี้เริ่มขึ้นมาอีกแล้ว

มีฮะนะครับในมุมมองของทางฝั่ง research เราเอง ครับผม
เรามองว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสขึ้นนะครับ
ปัจจัยนะครับก็มีปัจจัยหนุนๆอยู่หลายอันด้วยกัน
อย่างเช่นเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้มีสัญญาณของการฟื้นตัว
นะครับแล้วก็ความต้องการใช้พวกน้ำมันดิบจากช่วงหน้าหนาวเนี่ย
มีความต้องการใช้เยอะเนี่ยทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
ครับ โอ้แล้วตอนนี้ทั่วโลกรู้สึกว่าทางฝั่งอเมริกันก็หนาวมาก
นะครับ อากาศค่อนข้างหนาวทีเดียว ต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ ใช่ใช่ฮะ ครับ
ครับ เช้านี้นะครับ ทางตลาดนิกเกิเปิดมาก็ บวกนะครับ บวก ไปประมาณ เจ็ดสิบสี่ จุดหรือ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นไงฮะครับ
เมื่อวานนี้ทางฝั่งยุโรปนะครับอย่างทางเยอรมันเนี่ยลบไปนิดหน่อยนะครับ
ลบไป สี่สิบสี่ จุดนะครับหรือ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์
ดูแล้วตลาดหุ้นทั่วโลกก็ดูนิ่ง
ไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงเยอะมากนัก
ประเด็นหลักๆก็น่าจะติดตามกันว่าปีนี้

เช่นในเรื่องของตัวเขาเรียกกระแสเงินลงทุนดีกว่านะครับ

ทำให้ตลาดหุ้นนะครับหลายๆตลาดในทั่วโลกตอนนี้เนี่ย
แข่งกันนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาทำสูงสุดใหม่

ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น

แสดงว่าคนส่วนใหญ่เริ่มเข้าใจเรื่องการลงทุนแล้ว

แล้วก็เอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อย

ในช่วงตั้งแต่เกิดไครสิสเมื่อสักสิบปีก่อนเนี่ย
รู้สึกว่าเงินเฟ้อมันนิ่งๆกันหมดเลยนะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเขาเรียกว่าช่องทางการลงทุนใหม่นะครับ

วันนี้พี่เอกเอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ได้นะครับ เรามีวันนี้สไลด์นะครับ เรามาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ว่าเพราะตลาดปัจจุบันเนี่ยดัชนีอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ

แล้วเราจะดูกับอะไรบ้างนะครับมาประกอบกันนะครับ

เมื่อวานนี้นี่ตลาดหุ้นขึ้นเยอะนะครับ
เอาสรุปตัวเลขประเภทนักลงทุนมาให้ท่านดูก่อน

ต่างชาติขายไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้าน
รู้สึกว่าสถาบันนี้ปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยสถาบันซื้อไปแสนกว่าล้าน ครับ

ซื้ออีก ใช่ แสดงว่าเงินเข้ามาเยอะจริงๆนะ
ส่วนใหญ่ก็สถาบันก็จะได้เงินจากท่านนี่แหละ มาลงทุนเพิ่มนะครับ
ก็ต้องติดตามนะครับว่าปีนี้สถาบันจะซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะหรือเปล่า

แล้วก็ต้องติดตามด้วยว่าต่างชาติจะซื้อเพิ่มไหม

เพราะว่าค่าเงินบาทตอนนี้หลุด สามสิบสอง แล้ว

เงินบาทต่อเงินดอลลาร์นะครับแข็งค่าค่อนข้างเยอะทีเดียว
หลุด สามสิบสอง นี่ถือว่า แข็งค่ามาก แข็งค่ามาก
แสดงว่าเงินไหลเข้าประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
นะครับ อันนี้ตลาดหุ้นตอนนี้โอ้โหทุกคนบอกว่าแพงเกินไปหรือเปล่า ใช่ครับ อืม
น่าลงทุนไหม นะครับพี่เอกก็เลยเอาชาร์ตมาฝากมูลค่าของหุ้น สำคัญนะครับ ใช่ ครับ
เวลาคุณมองเห็นภาพตลาดหุ้นทั่วโลกหรือตลาดหุ้นไทยเนี่ย
หรือหุ้นบริษัทนั้นเนี่ย ดูแล้วแพง ครับ

ถูกต้องครับ เราใช้อะไรมอง นะครับเริ่มต้นด้วยสไลด์แรกแล้วกัน นะครับ ว่าแพงเนี่ยต้องเปรียบเทียบอะไรบ้างพี่เอก ใช้อะไรมอง ครับผม
สไลด์แรกเราจะพูดถึงในแง่เขาเรียกว่ามันส่องกล้องมูลค่าของตลาด
ว่าปัจจุบันเนี่ยแพงหรือเปล่านะครับเราดูอะไรบ้างนะครับ
เราเปรียบเทียบเนี่ยโดยใช้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปี
ถ้าเกิดการลงทุนในหุ้นเนี่ยมีความผันผวนถูกไหมครับ
มีการขึ้นมีการลงมี ปันผลครับ
แต่เขาเปรียบเทียบกับการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะครับ

ส่วนใหญ่เงินก็จะไหลไปอยู่สู่พันธบัตรรัฐบาล

ถ้าในแง่ผลตอบแทนหรือการเปรียบเทียบนะครับ
มันลงมาในระดับประมาณสักต่ำกว่าสามเนี่ย
ก็แปลว่าแพงแล้ว นะฮะ

ปัจจุบันอยู่ที่
ใช่นะครับก็แปลว่าตลาดมูลค่าตลาด

ก็คือยังไม่ลงมาแตะเส้นข้างล่างนั่น

แต่ก็ดูแล้วแนวโน้ม ใกล้เหลือเกินนะ

ถ้าลงไปแตะเส้นข้างล่างหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยนะครับ

นะครับรู้สึกว่าสองสามวันมันอาจจะถึงก็ได้นะพี่

แล้วก็นักลงทุนต่างชาติว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง

ถึงปีปัจจุบันนี่แหละ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับ

นักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีการขายสุทธิมาต่อเนื่องเลย
เราก็เลยมาวัดดูว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ
เขาจะมีการขายต่อไหม หรือมีโอกาสในการซื้อกลับนะครับ
ถ้าดูจากสไลด์จะเห็นได้ว่าเวลามันลงมาประมาณแถวๆสักต่ำกว่า
เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเรียกว่าแรงขายมันน่าจะเริ่มชะลอลงไปแล้ว นะครับอืม
นักลงทุนต่างชาติก็มีแนวโน้มที่จะอาจเห็นการชะลอการขายลง
หรือกลับมาเปลี่ยนเป็นซื้อก็ได้ครับในปีนี้
นะครับ ก็หมายถึงเงินทุนที่ไหลเข้ามาเนี่ย
จริงคุณจะเห็นภาพว่าเงินบาทแข็งค่า
แต่เงินไหลเข้าเนี่ยไหลไปที่ไหน
ไม่พันธบัตรรัฐบาลก็นี่แหละตลาดหุ้น
ถูกต้อง นะครับแต่จะเห็นภาพว่าตลาดหุ้นดูไม่ได้เข้าเลยต่างชาติยังขายอยู่
เข้าตลาดพันธบัตรรัฐบาล เป็นหลักถูกไหมครับพันธบัตร ใช่

ก็ต้องเปลี่ยนมาลงทุนในตลาดหุ้นไทยแทน

ตลาดหุ้นไทยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะ

ต้องติดตามนะครับกับรายการ Econ Index ของครอบครัวบัวหลวงนะครับ
ใช่ครับ ครบถ้วนครับ ครบถ้วนนะครับ ขอส่งเงินให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลย ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับสำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ